คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหม
มาก จริงค่ะแต่ว่าตอนแรกที่เขาจั่วหัวไว้นะ
บอกว่าเจอแกรปแบบนี้ลำบากใจจริง

ไปดูคลิปกันซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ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

จริงๆแค่ขอโทษก็พอแล้วนะ แสดงความรับผิดชอบก็พอแล้วแต่ทีนี้ซื้อของมาใช้มาเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ด้วยอะเออ เออ แล้วคุณคิดดูสิความจริงเขาไปวิ่งงานคิวอื่นได้แต่ คือเขาไม่วิ่งไงไปซื้อน้ำอัดลมมาแล้วมาขอโทษตอนแรกนะลูกค้ายังบอกแบ่งกันคนละขวดอยู่ไหมอะหนูถ่ายคลิปไว้ขอให้พี่เจอแต่ลูกค้าดีๆ นะเออเออลูกค้าบอกไม่เป็นไรเกรงใจเหมือนกันนะพี่ก็ต้องเสียเงินเสียทองมาซื้อให้หนูอีกนะ อะก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ